คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ต้องยอมรับนะคะว่าหลายๆภาคส่วนเนี่ย
ได้รับผลกระทบกันระนาวเลยโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงบ้านเราค่ะ
อย่างแม่นกน้อยอุไรพรเองเนี่ยโอ้โหก็ออกมาไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
น้ำตากันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่างานเนี่ยถูกแคนเซิลถูกเลื่อน
เลยทำให้รายได้ของเธอที่ได้แบบเยอะปกติเนี่ยมันหดมันหายไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
หลังรัฐบาลประกาศปิดสถานบันเทิงโรงหนังมหรสพงดการชุมนุมที่มีจำนวนคนเกินห้าสิบคน
นกน้อยก็จัวหัวต้นไลฟ์แบบสิ้นหวังเลยค่ะว่าในวันนี้ไม่มีปฏิหารรวมกันตายหมู่
แต่ว่าคุณปฏิหารมีจริงนะคะเพราะว่าช่วงท้ายคลิปมีคนรู้จักโอนเงินมาให้แม่นกน้อย
ทำเอาแม่นกน้อยถึงกับปล่อยโฮกันเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้มีปาฏิหาริย์นะคะ แม่นกน้อยโจหัวคลิปนี้ว่า
วันนี้ไม่มีปาฏิหาริย์ขอยิ้มก่อนนะ เอากระดาษมาขอเช็ดน้ำตาน้ำตาตกในอะ
มาวันนี้สองแสนสองแสนบาทแม่ก็ไม่รู้หรอกว่าแม่จะไปทิศทางไหน
แต่แม่ก็จะรับคนที่ตกงานไว้ในบ้านเสียงอีสานในบ้านตองห้าก่อน
ยังไงเราขอให้มีข้าวกิน มีที่ซุกหัวนอน มีบ้านตองห้าที่อบอุ่น
อันนี้ก็เป็นเสียงครวนจากแม่นกน้อยนะคะส่วนที่หลายคนเป็นห่วง
เพราะว่าแม่นกน้อยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า ล่าสุดลูกชายแม่นกน้อยได้พาไปตรวจหาเชื้อ
เพื่อความมั่นใจอีกรอบนึงแล้วนะคะก็เดี๋ยวต้องรอดูผลว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
แต่เอาเป็นว่าตอน นี้ก็ ติดตามแม่นกน้อยผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ไปก่อนแล้วกันนะคะแล้วเพิ่น ก็ ก็รับไว้
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่หลายคนเขาบอกว่าต้องอยู่ห่างกันไว้ก่อน
รักษาตัวรอดเอาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจสถาน
ใจความกดดันของแม่นกน้อยด้วยนะเพราะว่าภาระหนี้เขาค่อนข้างเยอะ
แล้วคือลูกวงเสียงอีสานเนี่ยหลักร้อยคนนะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบที่แบกอยู่บนบ่ามันค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าอย่างที่รู้กันนะแม่นกน้อยนะทุกคนโดนเหมือนกันหมด
เพราะฉะนั้นสู้เป็นกำลังใจให้นะคะ